เกิดเหตุยิงกันตายในจังหวัด
ก็คือที่นครศรีธรรมราชแล้วก็ที่นราธิวาส
ที่นราธิวาสเนี่ยเกิดขึ้นในตำบลรือสออำเภอรือสอ
ช่วงสักประมาณเจ็ดโมงเช้าของวันนี้
หลังจากที่ตำรวจเขาได้รับแจ้งเหตุ
ก็ประสานไปที่ตำรวจชุดพิสูจน์หลักฐาน
ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุจุดนี้ล่ะค่ะ
ไปพบศพผู้ตายก็คือนายอดินันแดศิลาอายุสามสิบปีนะคะ
พื้นเพเดิมเป็นชาวบ้านที่อำเภอยะริงจังหวัดปัตตานี
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณด้านหลังมัศยิตซาบาบูอิสลามียะ
สภาพศพของผู้ตายถูกยิงด้วยปืนลูกซองหนึ่งนัด
กระสุนเข้าที่หน้าอกทะลุหลัง หลังจากที่ตำรวจตรวจสอบเสร็จปุ๊บ
ก็ส่งศพไปให้แพทย์ชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้ง
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะมอบศพให้ญาตินำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนา
ทีนี้จากการสอบสวนทราบว่าเหตุการณ์สักประมาณตีห้าของวันนี้ค่ะ
ผู้ตายเนี่ยพักอาศัยอยู่กับบ้านเป็นบ้านญาตินะฮะ
ห่างจากจุดเกิดเหตุสักประมาณหนึ่งร้อยเมตรมีคนร้ายหนึ่งคนมาตะโกนเรียกผู้ตายให้ออกไปคุยกันที่บริเวณหน้าบ้าน
ผู้ตายเนี่ยตัดสินใจนะเดินออกไปโดยใช้เส้นทางทางด้านหลังของมัสยิดจุดเกิดเหตุ
ไปพูดคุยเหมือนลักษณะการพูดคุยเนี่ยพยายามที่จะตกลงปัญหาอะไรกันบางอย่าง
แต่ไม่สามารถตกลงกันได้ค่ะ
คนร้ายตัดสินใจใช้ปืนลูกซองแบบไทยประดิษฐ์จ่อยิงผู้ตายแล้วก็หลบหนีไป
พอสิ้นเสียงปืนปุ๊บญาติของผู้ตายค่ะวิ่งออกมาดูพบว่าเป็นศพแล้ว
ตัดสินใจโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ทีนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยคาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากปัญหาเรื่องของความขัดแย้งส่วนตัว
อาจจะขัดแย้งในเรื่องของธุรกิจผิดกฎหมาย
ซึ่งตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องมีการสืบสวนสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริง
แล้วก็ติดตามมือปืนรายนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่รือสอนราธิวาส
ทีนี้ไปดูอีกหนึ่งจุดอีกหนึ่งจังหวัดก็คือเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
สักประมาณสี่ทุ่มของคืนวันที่สองมีนาคมที่ผ่านมานะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจโรงพักทุ่งสงศ์ค่ะเขาได้รับแจ้งบอกว่ามีคนถูกยิง
จุดเกิดเหตุก็คือบนถนนสายวังหีบคลองจังใกล้กับสามแยก
ข้ามทางรถไฟบ้านวังหีบตำบลชมายอำเภอทุ่งสงศ์
จุดเกิดเหตุเนี่ยนะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะตำรวจไปถึงไปพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ
ปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรตกอยู่สองปลอกหัวกระสุนปืนอีกหนึ่งหัว
แล้วก็ไปพบซองบุหรี่ตกอยู่ด้วยหนึ่งซองรองเท้าแตะหนึ่งข้าง
ตำรวจเขาก็เลยเก็บทั้งหมดเหล่านี้แหละไว้เป็นหลักฐาน
ส่วนคนถูกยิงค่ะก่อนหน้านี้พลเมืองดีช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลทุ่งสงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตในเวลาต่อมา
เจ้าหน้าที่ค่ะเดินทางไปตรวจสอบสภาพศพที่โรงพยาบาลนะคะ
ทราบชื่อผู้ตายก็คือนายอานัทพึ่งรักษาอายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นชาวบ้านอำเภอนาบอนจังหวัดนครศรีธรรมราช
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรสี่นัด กระสุนเจาะเข้าที่ศีรษะด้านขวาทะลุซ้าย
กระสุนไปเจาะที่แก้มขวาแล้วก็ชายโครงด้านขวาทะลุซ้าย
รวมถึงที่หัวเข่าด้วย ทีนี้ชาวบ้านที่จุดเกิดเหตุเนี่ยนะเล่าบอกว่า
ช่วงเย็นของวันที่สองมีนาคมที่ผ่านมาพบเห็นผู้ตายเนี่ยค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์วนไปเวียนมาพร้อมกับลักษณะคือเหมือนพูดคุยโทรศัพท์มือถือ
กระทั่งสักประมาณสี่ทุ่มได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหกนัด
ชาวบ้านที่เล่าเนี่ยบอกว่าก็เลยตัดสินใจวิ่งออกมาดู ครับ
เห็นรถจักรยานยนต์จำสีไม่ได้จำทะเบียนไม่ได้
มีผู้ชายสองคนขี่หลบหนีไปแล้วก็ไปพบนายอานัทก็คือผู้ตายเนี่ย
ถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัส ก็เลยนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายเสียชีวิตนะคะ ต่อมาตำรวจได้สอบปากคำญาติของผู้ตาย
ทราบว่านายอานัทเคยทำธุรกิจผิดกฎหมาย
แล้วก็ไปติดหนี้นายทุนห้าหมื่นบาทผู้ตายเนี่ยไม่มีเงินจ่ายคืน
ก็คือไม่มีเงินใช้หนี้นะคะเกิดมีเรื่องทะเลาวิวาสกันขึ้น
ซึ่งทางญาติเนี่ยเคยบอกแล้วนะคะว่าเอาเงินญาติเนี่ย
ไปใช้หนี้ก่อนไหมแต่ผู้ตายบอกว่าไม่เอา
เดี๋ยวจะหาเงินมาใช้เองสุดท้ายผู้ตายเนี่ย
ก่อนหน้านี้ตัดสินใจหนีไปอยู่บ้านญาติที่ต่างจังหวัด
คือหนีไปอยู่บ้านญาติได้สักประมาณหนึ่งปี
หลังจากนั้นก็ตัดสินใจเดินทางกลับมาคือกลับมาเยี่ยมญาติ
แต่สุดท้ายเนี่ยกลุ่มนายทุนก็คือกลุ่มเจ้าหนี้เนี่ย
รู้ว่าผู้ตายเนี่ยกลับมาจึงโทรศัพท์นัดมาพูดคุยตกลง
แต่สุดท้ายเนี่ยคือเคลียร์กันไม่ลงตัวก็เลยถูกยิงเนี่ยนะคะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งสืบสวนสอบสวนเพื่อหาบ่อแสของคนร้าย
แล้วก็ติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ